แต่อีกหนึ่งเรื่องราวเมื่อวานนี้แชร์กันสนั่นในโลกโซเชียลเลยคุณผู้ชม
คือคุณหมอเป็นสัตวแพทย์ท่านหนึ่งเนี่ย
เขาโพสต์ภาพเป็นภาพของแมลงสาป
ถูกนำมารักษาที่โรงพยาบาลโดยชายหนุ่มคนหนึ่ง
แมลงสาปตัวนี้เอามารักษามันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับมัน

เล่าให้ฟังก่อนนะ นี่คุณผู้ชมภาพนี้โพสต์เนี้ยคุณหมอเขาโพสต์เป็นโพสต์แล้วก็เรื่องราวที่ถูกแชร์กันมากในโลกโซเชียล ครับ
คุณหมอท่านหนึ่งใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าธนูลิมปะพัฒนวนิษฐ์นะคะ
ก็ได้มีการโพสต์ภาพของแมลงสาปตัวนี้
พร้อมกับชายคนนี้เสื้อดำหันหลังอยู่นี่ครับ
พร้อมกับเขียนแคปชั่นยาวเลยบอกว่า
เคสฉุกเฉินเมื่อคืนวานมีคนเดินเหยียบแมลงสาบ
อยู่ข้างถนนพอดีมีคนใจบุญเดินผ่านมาแล้วมาเห็นเข้าก็เลยรีบนำตัวน้องสาบเนี่ยส่งโรงพยาบาลสัตว์อย่างเร่งด่วน
ตอนนี้อาการของน้อง ห้าสิบ ห้าสิบ ปลอ เป็นไงคะ อุ้ย
อันนี้เรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ เออครับ
อันนี้บ่งบอกถึงความมีเมตตาแล้วก็เวทนาต่อสัตว์ที่มีต่อสัตว์โลกทุกชนิด
ชีวิตใครใครก็รักอยากให้มีคนแบบนี้อยู่บนโลกเยอะ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
คุณหมอโพสต์แบบนี้นะครับ
คุณอาจจะหยีตาแล้วหลับตาฟังเอาก็ได้ข่าวนี้คืออย่างนี้
หลังจากที่คุณหมอโพสต์ลงไปนะคะ
ไลค์ยอดแชร์เรื่องนี้เยอะมากถล่มทลาย
รวมไปถึงคอมเมนต์กันมาเยอะมาก
คนที่โพสต์เนี่ยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันมีความเป็นมายังไงบ้าง

คุณหมอนะคะคุณหมอสัตวแพทย์ธนูลิมปะพัฒนาวนิชหรือคุณหมอบอยนะ

บอยคนนี้ก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นบอกว่า
ช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
มีน้องคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบปี นำแมลงสาบตัวนี้มาให้เขารักษา
แล้วก็เล่าบอกว่าได้ไปเดินเหยียบแมลงสาบเข้า
น้องรู้สึกสำนึกผิดเกรงกลัวบาป
ก็เลยรีบพามันมาส่งโรงพยาบาลสัตว์เพื่อให้คุณหมอทำการรักษา
ไปฟังเสียงจากคุณหมอบอยกันหน่อยค่ะ

ทุกชีวิตเขาก็รักชีวิตรักตัวกลัวตายทั้งสิ้น

แล้วคุณดูเดี๋ยวดิฉันเล่าให้ฟังนะคะ
คืออัปเดตอาการล่าสุดของน้องแมลงสาปตัวนี้

หมอบอกว่าตอนแรกเนี่ยน้องมีอาการช็อกนิดหน่อย
แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านระบบประสาท

ใช่ค่ะตกใจโดนเหยียบช็อกเลย
ก็เลยได้เอาน้องแมลงสาปนั้นใส่ไว้ในตู้ออกซิเจน

จริงซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะ
ทำได้แค่เฝ้ารอดูอาการแล้วก็ประคับประคองกันไป

น้องสาบเดินได้แล้วคุณเห็นไหมฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วเดินตรงแล้ว
นี่แหละค่ะคือถ้าเกิดมันสามารถลุกขึ้นมาเดินตรงได้

คุณหมอเองก็เลยประสานกับคนที่เอาแมลงสาบมารักษาเนี่ย
บอกว่าน้องเอาแมลงสาปกลับไปนะนะคะ
ซึ่งน้องคนนั้นเขาก็มารับน้องแมลงสาปตัวนี้กลับไป
แล้วเอาไปปล่อยไว้ที่เดิม

ให้มันกลับคืนสู่ธรรมชาติ
คุณผู้ชมบางเรื่องเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องจริงเหรอ
มันตลกนะเอาแมลงสาบมาหาหมอทำไม
แต่ว่าต้องยอมรับว่าน้องที่พาน้องแมลงสาปมาหาหมอ

มากแม้กระทั่งแมลงสาปอะ
ที่ที่คุณหมอบอกว่าบางคนมองแล้วขยะแขยง
ไม่อยากจะโดนไม่อยากจะสนใจ
เขากลับเห็นคุณค่าในชีวิตของสัตว์ตัวเล็กแบบนี้
เห็นว่าเอามีใบดงใบนัดแพทย์ด้วยนะ
เดี๋ยวต้องมาฉีดวัคซีนไหม?
ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะต้องมาทำกายภาพบำบัด

ก็ทำหน้าที่สุดความสามารถด้วยหัวใจของเป็นสัตวแพทย์ด้วยจริงนะคะ